เรื่องของตู้กดเบียร์สดอัตโนมัติในร้านสะดวกซื้อกันบ้าง
โอ้โหอาทิตย์ที่แล้วนี่กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลย
สิฮะว่าแล้วเบียร์สดนี้จะเป็นเพิ่มภาษีอะไรหรือเปล่าด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเรื่องของการเข้าถึงด้วยนะคะการซื้อแบบนี้
ว่าจะมีการตรวจดูอายุหรืออะไรยังไงไหม
ซึ่งล่าสุดทางด้านของกรมควบคุมโรคก็ยืนยันว่าไม่สนับสนุน
จำหน่ายที่เป็นตู้กดเบียร์สดในร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็บอกว่าสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมกันกับคณะอนุกรรมการ

นายแพทย์อัศดางรวยอาจินรองอธิบดีกรมควบคุมโรค
ได้กล่าวถึงกรณีที่ทางกรมควบคุมโรคได้รับการร้องเรียน

เกี่ยวกับตู้กดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งทางกรมควบคุมโรคก็มีการส่งพนักงานเจ้าหน้าที่
ดำเนินการตรวจสอบที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งย่านเยาวราชนะคะ
พอลงพื้นที่ไปเนี่ยยังไม่พบการกระทำที่เข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมายนะ
เพราะว่าทางร้านค้าได้ระงับการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล
จากตู้กดแล้วก็เมื่อสักครู่อย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ก็คือใช้ผ้าสีขาวแบบนี้คลุมเอาไว้
ซึ่งการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยใช้ตู้กดดังกล่าว
จะเป็นความผิดตามมาตรา สามสิบ วงเล็บหนึ่ง
การขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยใช้เครื่องขายอัตโนมัติ
แล้วก็มาตรา สามสิบสอง ว่าเข้าข่ายเป็นการสื่อสารการตลาด
ซึ่งถือเป็นการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
หรือว่าเป็นการแสดงชื่อหรือว่าเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

หรือว่าชักจูงใจให้ผู้อื่นดื่มโดยตรงหรือว่าโดยอ้อมหรือไม่นั้น
ทางกรมควบคุมโรคจะมีการนัดประชุมคณะอนุกรรมการ

ตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี สองพันห้าร้อย
สัปดาห์หน้านี้จะมีการประชุมการพิจารณาหารือเรื่องประเด็นนี้
แล้วก็ตอนนี้นะคะทางกรมควบคุมโรคได้รับการประสาน
ผู้ประกอบการร้านสะดวกซื้อดังกล่าว
โดยได้แจ้งให้ทราบว่าร้านสะดวกซื้อในสาขาที่มีการติดตั้ง

ได้ระงับการขายแล้วก็ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับตู้กดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้ว
พร้อมทั้งยืนยันด้วยนะคะว่าไม่สนับสนุนให้มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในที่อื่นๆ
เช่นเดียวกันกับการขายแบบเครื่องกดในร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินการตามเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้อย่างเต็มที่
เพื่อให้ประชาชนลดละแล้วก็เลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
คือตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็งงอยู่นะ
กับเครื่องกดเครื่องดื่มแอลกอฮอลกดเบียร์
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า
มันสะดวกกว่าวิธีการซื้อแบบขวดไหมคะ?
คือข้อกฎหมายมันกำลังแปลกอยู่ระหว่างตู้กดแบบนี้
เพราะว่าการกดแบบนี้เหมือนว่ามันเป็นร้านสะดวกซื้อต้องมีบรรจุพันธุ์ใช่ไหม
กดเสร็จเอาบรรจุพันธุ์เสร็จแล้วจะดื่มที่นี่เลย
ดื่มที่ไหนก็ได้เอากลับบ้านได้
แต่ถ้าเป็นร้านเหล้าร้านทั่วไปคือดื่มในร้านเลย

แต่อันนี้ก็เลยต้องไปดูควบคุมว่าอันนี้มันจะยังไงต่อ
เหมือนมันเปิดโอกาสให้เข้าถึงง่ายกว่าด้วย

ถ้าเกิดว่าประชาชนไปเจออะไรที่มันเข้าข่ายการกระทำผิดกฎหมาย

คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
หรือว่าสายด่วนกรมควบคุมโรคก็ได้ค่ะ

สี่สองสอง ทีนี้ต้องดูฮะใบอนุญาตลักษณะการขายสถานที่อะไรอีกต่างหากนะฮะ